วันนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งคนที่มีความแซ่บความสวยไม่แพ้กัน

ช่วงนี้พี่อ้ำเขาบอกว่าถ่ายรูปที่บ้านจนหมดมุมแล้ว
แต่ว่าเมื่อวานนี้เอาอีกแล้วไฟลุกไอจีอีกแล้วค่ะ
พี่อ้ำลุกขึ้นมาใส่ชุดว่ายน้ำอยู่บ้านซะเลย
ใช่นี่เลยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลย
เราต้องขอแซวนิดนึงว่าพี่อ้ำเนี่ยสงสัยท่าจะร้อนนิดนึงนะคะ
ลุกขึ้นมาสลัดผ้าใส่ชุดว่ายน้ำแบรนด์ดัง

ว่าจะเป็นคิมเบอร์รี่กุ๊บกิ๊บปีน้ำทิพย์ใบเตยอาสยาม
โอ้โหแห่มาคอมเมนต์ใส่รูปหัวใจกันให้พี่อ้ำเพียบเลยค่ะ
ส่วนแฟนคลับนะก็มาคอมเมนต์ด้วย
โมติคอนรูปนี้เลยเปลวเพลิงขึ้นลุกเต็มไอจีไปหมดเลย

ซึ่งคนนี้แฟนคลับของพี่อ้ำตัวจริงพลาดไม่ได้เหมือนกันพี่เอสุปชัย
พี่เอสุภาชัยเอาภาพของพี่อ้ำไปโพสต์
เขียนแคปชั่นแซวเอาไว้ด้วยเขียนแบบนี้
อันนี้ไม่ใช่แม่เบี้ยนะจ๊ะอันนี้แม่คงร้อน
โอ้โหความพี่เอเนอะรักพี่อ้ำมาก
เห็นแบบนี้ปล่อยผ่านไม่ได้จริงค่ะ
นี่บอกเลยนะว่าเป็นการแค่ใส่ชุดว่ายน้ำโพสต์เล่นอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวเรารอดูเลยว่าสถานการณ์ดีขึ้นจริงเมื่อไหร่นะ
ทะเลเตรียมตัวรอรับพี่อ้ำไว้ได้เลย
อยากเห็นพี่เอในลุคแบบก๊อปปี้พี่อ้ำบ้างนะ
เราต้องรอเดี๋ยวเราต้องส่งเสียงไปหาพี่เอหน่อยว่า
เดี๋ยวต้องรอดูพี่เอลุคนี้เหมือนกัน ค่ะ

ว่ายน้ำแบนหรูนึกถึงอีกคนนึงเลย

ใส่ชุดบิกินี่แบรนด์เดียวกับของพี่อ้ำเลย
แต่งานนี้นะคุณแม่ใบเตยบอกเลยว่าไปอวดความแซ่บที่ริมทะเลจริงเลย
และข้างของแม่ใบเตยไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะ
มากับลูกสาวจ้าเดี๋ยวน้องเวทมนต์กำลังจะตามมานี่เลย

ใส่ชุดว่ายน้ำมาประชันความแซ่บกับคุณแม่
แต่ว่าหน้าน้องอาจจะแบบว่ายังตื่นตกใจกับท้องทะเลกับผิวน้ำนิดนึงอะนะคะ

เออนี่แหละคุณพ่อเขาเนี่ยก็เป็นคนแชะภาพไว้ให้
เรียกได้ว่าความน่ารักน่าเอ็นดูนะความแซ่บนะ
ตามรอยคุณแม่มาติดเลยคุณเชอรี่
แล้วต้องบอกว่าทริปนี้นะในทริปเดียวกันเนี่ยแม่เขาไม่ได้ใส่แค่ชุดเดียว
เขาใส่อีกชุดหนึ่งด้วยแบรนด์หรูเหมือนกัน

หลายคนจะโฟกัสว่าแม่แซ่บอะ
แซ่บจริงเลยท่าเต้นแม่ก็แซ่บ

หลุดโฟกัสไปที่หุ่นบึ๊บบับของคุณแม่บอก

แม่ทำไมล่ะช่วงนี้มีน้ำมีนวล
แบบโอ้โหเนื้อนะมันแบบแน่นเต็มไม้เต็มมือเนอะ
บางคนเข้าไปเลยแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเลยบอกว่าแม่หนูยินดีด้วยนะ ข่าวดี
น้องมาแล้วแน่เลยนะแม่นะแม้แต่คนนี้เลยน้องลุ๊ก
น้องลุ๊กเป็นน้องชายของคุณใบเตยนะคะเข้าไปคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันบอกว่า
อ้าวแม่น้องจอมพลมาแล้วแน่ๆเลยเห็นแบบนี้แล้วแม่ใบทำไงคะ
รีบตอบกลับทันทีบอกว่าไม่ใช่จ้าแม่แค่อ้วนจ้ายังไม่ได้ท้องจ้ารอกันก่อน
ช่วงนี้อาจจะบำรุงกันหน่อยนะครับเพราะว่าลูกสาวเนี่ยน้องเวทมนต์มาแล้ว
ใช่ไหมก็อยากจะได้ลูกชายอีกสักคนจอมพลก็หวังว่าจะมีข่าวดีเร็วนะคะคุณใบเตย